คุณผู้ชมคะในช่วงเข้าพรรษาพระก็จะต้องจำวัดอยู่ภายในวัดนะคะ
แต่ว่ามีพระรูปหนึ่งชาวบ้านร้องเรียนไปว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
คือพระรูปนี้เนี่ยได้นำรถหกล้อดัดแปลงเป็นกุฏิเคลื่อนที่
ภายในกุฏิมีห้องน้ำห้องครัวติดแอร์หรูหราอย่างดีเลยค่ะ
แล้วก็ขับตระเวนไปสะดอกเคราะห์ตระเวนไปใบ้หวยตามสถานที่ต่าง
ตำรวจต้องเรียกตัวไปคุยนะคะแล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยว่า
มีความผิดตามวินัยสงฆ์ยังไงบ้าง พันตำรวจเอกณรงค์เกตบรรจง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำ
ได้รับแจ้งจากประชาชนค่ะว่ามีพระรูปหนึ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ไม่ยอมจำพรรษาที่วัดตั้งแต่เป็นช่วงเข้าพรรษาจริงแล้ว
พระก็ต้องอยู่ในวัดอะนะคะแต่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่บนรถคันนี้ค่ะ
เป็นรถหกล้อแล้วก็ดัดแปลงเป็นกุฏิเคลื่อนที่
แล้วก็ตระเวนไปเลยไปคอยใบ้หวยไปคอยสะดอกเคราะห์
ตามสถานที่ต่างเนี่ยค่ะมีแอร์อย่างดีเลยภายในกุฏิเคลื่อนที่เนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยสั่งให้มีชุดสายสืบลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จนก็พบรถคันนี้ล่ะค่ะเป็นลักษณะของรถหกล้อมือสอง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนต่อเป็นพ่วงสองพ่วง
แล้วก็ดัดแปลงตกแต่งเป็นกุฏิเคลื่อนที่
ภายในมีอัฐบริขารมีเครื่องครัวมีห้องน้ำ
คล้ายกับห้องพักในโรงแรมเลยคุณผู้ชม
ก็ไปจอดอยู่ใกล้กับร้านอาหารแห่งหนึ่ง
บริเวณบ้านแท่นพระตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาตร
โดยมีพระสันติปภากโรวัย หกสิบสี่ ปีเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ
แต่ไม่พบคนขับตำรวจก็เลยนิมนต์พระสันติไปสอบสวนที่โรงพัก
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าพระรูปนี้มีใบสุทธิพระอุปสมบท
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอลาดยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
แต่ไม่มีสมุดคู่มือหรือเอกสารหลักฐานการครอบครองรถค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดรถคันนี้เอาไว้เพื่อตรวจสอบ
และนิมนต์พระรูปดังกล่าวไปยังวัดบ้านกระทิงตำบลหินโคน
เพื่อให้พระครูพิพิธสารคุณเจ้าคณะตำบลหินโคน
เป็นผู้พิจารณาลงโทษธรรมวินัย
เนื่องจากว่าพระรูปนี้พฤติกรรมนั้นไม่เหมาะสมนะคะ
ระเวนไปใบ้หวยตระเวนไปสะดอกเคราะห์ตามจังหวัดต่าง
ภาคกลางภาคอีสานไม่จำพรรษาอยู่ในวัด
ถือว่าก็มีความผิดในเรื่องของวินัยสงฆ์ด้วยค่ะ